หลายคนโยงไปเป็นเรื่องของการเมืองแน่นอน
เพราะประกาศงดเยี่ยมญาตินะคะ
ในวันพรุ่งนี้ ยี่สิบสอง สิงหาคม
โอ้โหเตรียมเกี่ยวยงกับเรื่องของคุณทักษิณกลับไทยหรือเปล่า
ก็เขาต้องโยงไงเพราะว่าเดี๋ยวพอตอนคุณทักษิณมาถึงเนี่ย
อาจจะต้องมีการส่งตัวเข้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพด้วย
แน่นอนว่าก็เลยมีการประกาศออกมานะคะ
โดยประกาศนี้นะคะบอกแบบนี้ว่า
มีการงดเยี่ยมญาติที่เรือนจำในวันพรุ่งนี้

ในพื้นที่เขตเรือนจำกลุ่มลาดยาว
ที่อาจจะมีกลุ่มมวลชนเข้ามาในพื้นที่เป็นจำนวนมาก
ขอปิดการเยี่ยมญาติหนึ่งวัน

แอปพลิเคชันทางออนไลน์ไลน์ตามปกติ
และการเยี่ยมญาติในครั้งนี้

ที่จะมีกำหนดกลับไทยในวันพรุ่งนี้นั่นเองนะคะ
เพราะคุณทักษิณเนี่ยก็จะต้องถูกนำตัวไปที่สารดีกา

ตำแหน่งทำการเมืองตามขั้นตอนของกฎหมาย
ก่อนที่เจ้าหน้าที่ของกรมราชธรรมจะคุมตัวเป็นยัน
เรือนจำพิเศษกรุงเทพ ในขณะเดียวกันค่ะครับ
ดังอย่างดาวแปดแฉกโพสต์ข้อความแบบนี้จ้ะ
ลองดูหน่อยค่ะ โอ้โห วี วี วี ไอ พี หลาย วี เลยนะ
บอกว่าเรือนจำพิเศษกรุงเทพประกาศงดเยี่ยมญาติ
ยี่สิบสอง สิงหาคม ชี้เพื่อรักษาความปลอดภัย
แฮชแท็กติดไว้ว่าอืมขอถ่ายว่าเผลอเจอ
ก็มีคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นมากมายเลยนะคะว่าโอ้โหนี่ วี วี ไอ พี ของจริงนะคะ
ก็ยังไม่รู้แหละว่าเกี่ยวกันไหมแต่หลายคนวิพากษ์วิจารณ์ไปในทางนั้นค่ะ
นี่เอาจริงนะคือเราเล่าข่าวคุณทักษิณจะกลับไทยมา
เล่ามาก็หลายครั้ง ยี่สิบ กว่าครั้งคุณบุ๊กในฐานะที่อยู่ในเส้นทางสายข่าวมาเป็นสิบปี
คุณว่าครั้งนี้มันมีโอกาสเป็นไปได้มากที่สุดในบรรดาทุกครั้ง
โอ้โหคุณให้ฟันเลยนะ ก็น่าจะแน่นอนแล้วครับ
เพราะว่าคุณทักษิณน่าจะอยู่สิงคโปร์แล้วแล้วก็พร้อมที่จะเดินทางเข้าไทยต่อ